ปกติเวลาคุณซื้อหมูปิ้งเนี่ยคุณซื้อราคาไม้ละเท่าไหร่
แล้วปริมาณมันขนาดไหนทำมือให้ดิฉันดูหน่อยสิ
ถ้าเดี๋ยวนี้ก็ห้าบาทแล้วห้าบาทเป็นอย่างต่ำ
ทำมือให้ก็ได้ ชิ้นจะประมาณนี้ชิ้นประมาณนี้
แล้วก็ยาวประมาณนี้ก็ไม้หนึ่งห้าบาท

แต่นี่ให้คุณผู้ชมดูค่ะเจ็ดไม้สิบบาท
คำถามคือนี่ทานโทษนะคะกินอิ่มแล้วจะทิ้งไม้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะนี่คือเพิ่งเอามาออกมาจากถุงได้แบบนี้
มีคนเขาเอามาแชร์กันไว้ในโลกโซเชียลนะฮะ
แล้วก็มีคำถามที่ถามเกี่ยวกับหมูปิ้งแบบนี้
โอ้โหน้อนเนี่ยน้อยไปหรือเปล่า

เขาบอกว่านอนน่ารักเกินไปหรือเปล่า
ขยี้ตาแรงมากน้ำตาสิไหลเจ็ดไม้สิบบาท

แล้วเนี่ยค่ะมันกลายมาเป็นคำถามว่า
นี่หมูปิ้งหรือว่าติ่งเนื้อแล้วระบุพิกัดด้วยนะ
ซื้อมาจากร้านค้าข้างทางแถวที่บุรีรำ
แล้วคน เออวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย พอเรื่องนี้ แชร์กันในโลกโซเชียลนะโอ้คนมาแสดงความคิดความเห็นเยอะมาก
เข้ามาวิจารณ์กันหนักมากโอ้โหนี่หมูปิ้งยุคของลุงเหรอไง

บางคนก็ถามว่าอันนี้ซื้อไม้แถมหมูเปล่าครับเนี่ย
บางคนก็บอกว่าเหมือนไม่ได้เคี้ยวเหมือนเคี้ยวไม้
เหมือนกินไม้อะไม่ได้กินหมูอะ

น่าจะทำแบบให้มันพอมีเนื้อมีหนังหน่อยไหม
ขายไม้ละห้าบาทก็ได้เจ็ดไม้ละเจ็ดบาทก็ได้แบบนี้
มันเปลืองไม้เปลืองเวลามานั่งเสียบขายหรือเปล่า
ซึ่งคนในโซเชียลก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
บอกว่าตอนนั้นเดินทางกลับบ้านแล้วก็หิวแวะซื้อหมูปิ้งข้างทาง
ก็ซื้อมา ห้าสิบ บาทนะ สามสิบห้า ไม้
แต่พอเห็นเนื้อมันอยู่แค่นี้มีอยู่เท่านี้จริง
ก็เลยลงภาพแซวเล่นเฉย
แต่คือเขาก็มองว่าเจ็ดไม้สิบบาทมันก็เหมาะสมแล้วนะ
แต่ถ้าเกิดว่ารวมหมูแล้วเนี่ยขายแบบไม้ละสิบบาทเนี่ย

ก็คือเป็นได้เนื้อได้หนังไปเลย

แพงหน่อยก็ได้แต่ว่าลูกค้าก็กินอิ่ม

คือเขาบอกว่าร้านนี้จริงรสชาติก็ดีนะ
อร่อยอร่อยกว่าหลายร้านที่เคยซื้อมาเลย
แต่ทีนี้มันอยู่ในยุคที่ราคาหมูหน้าแผงเนี่ย

คนก็เลยสนใจติดตามเรื่องของหมูปิ้งกระจิ๊ดริดนี้นะฮะ
ใช่ค่ะนักข่าวของเราสนใจมาก
ตามลงไปค่ะไปหาร้านขายหมูปิ้งร้านนี้
ในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำเขตเทศบาลเมืองนางรองครับ
ก็ส่วนใหญ่เขาจะมาขายกันตอนเช้าคุณผู้ชม

ไม่ใช่นะฮะ ร้านที่เป็นหมูปิ้งกระจิ๊ดริดเนี่ย
นักข่าวของเราตามไปก็ไม่เจอ ไม่เจอร้านนั้น
แต่ทีนี้ก็ต้องไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าร้านหมูปิ้งร้านอื่น
ที่ร้านอื่นเขาก็ยืนยันว่าร้านของเขาเนี่ย
เสียบหมูเยอะ ไม่ ได้เป็นหมู ปิ้งกระจิตริดแบบที่เห็นเป็นภาพข่าวในโซเชียล ใช่ อย่างร้านเนี้ย
ร้านนี้เขาบอกว่าเขาขายไม้ละห้าบาท
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมมันพอได้เนื้อได้หนังหน่อย
ไปเจอกับคุณป้าวารุณีบัวคลี่คุณป้าก็บอกว่า
ป้าเนี่ยขายไม้ละห้าบาทมาตลอดอาจจะมีแถมบ้างนะ
แล้วเท่าที่เห็นเนี่ยนักข่าวเราเอาให้ดูไงป้า
ป้าป้ารู้จักร้านนี้ป่ะเจ็ดไม้สิบบาทเดี๋ยวเท่านี้เท่านี้
ซึ่งป้าบอกว่าเออมันก็คงเป็นเรื่องจริงนั่นแหละ

ซึ่งถ้าเกิดว่าจะเอาหมูปิ้งไม้ละห้าบาทของป้าเนี่ย
แบ่งทำทำแบบในโซเชียลเนี่ยป้าก็ทำได้นะ
แต่ป้าว่ามันเสียเวลาสงสารสงสารคนกินมันน้อยเกินไป

เสียเวลามากเลยขนาดห้าบาทยังเสียเวลาเลย

ก็ถ้าเสียบเองทำเองก็พอได้ค่ะ

เพราะตอนนี้หมูมันแพงหมูขึ้นราคา
คือถ้าเราส่งมีคนมารับซื้อเนี่ยไม่ได้

แล้วหมูนอกจากเจ็ดไม้สิบแล้วมันจะมีแบบ
ไม้ยี่สิบเป็นไปได้ไหมไม้ละสามบาทเนี่ย
ทำได้ไหมคะ ทำไม่ได้หรอกสามบาทแต่ถ้าสามบาทขนาดนั้นอะ
หนูว่าหนูได้กำไรเยอะอยู่นะพี่ไม้ละบาท

เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็ขายห้าบาทแหละเอาให้มันเป็นเนื้อเป็นหนังหน่อยนะครับ
ลูกค้าจะได้กินอิ่มแต่ละไม้ด้วยแต่ถ้าเอามาแยกขายไม้ละเจ็ดไม้สิบบาท
มันเฉลี่ยไม้ละบาทยี่สิบห้า ใช่ค่ะ
ก็ทำได้แต่มันก็คงน้อยแบบนั้นแหละน้อยแบบในโพสต์เนี่ยแต่ไม่ทำดีกว่า
นี่คุณผู้ชมนอกจากเราคุยกับแม่ค้าเราคุยกับ นี่ดูสิคะลูกค้า
ลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยคือเขาบอกว่าเอาจริงนะ

แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าลูกตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทันข้าวเหนียวหมูปิ้ง
คือคำตอบสุดท้ายเห็นไหมคะลูกค้าซื้อให้ลูกกินด้วย
แล้วก็บอกว่าพอเห็นในโพสต์เจ็ดไม้สิบบาทกินไม่อิ่มหรอก

ถ้าเกิดจะขายแพงกว่านี้หน่อยแล้วมันได้เนื้อหน่อยมันอาจจะดีกว่า
เราไปคุยกับทางด้านพ่อค้าที่เขาขายเนื้อหมูสดด้วยนะ
เพราะว่ามันก็ส่งผลกับเรื่องของราคาแล้วก็ปริมาณเหมือนกันนะ
เพราะว่าต้องถามต้นทุนก่อน ใช่
นี่เราไปถึงเขียงหมูเลยค่ะไปคุยกับนายชัยวรพลสุขเสริม
บอกว่าตอนนี้เนื้อหมูที่เขาขายที่หน้าเขียงของเขาเนี่ยนะคะ
พอมาเห็นหมูปิ้งเจ็ดไม้สิบเนี่ย เอาจริง ครับ
ผมเสียดายไม้เสียดายไม้เสียบมากกว่าหมูอีก
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคนขายแหละว่าเขาจะถนัดขายแบบไหน
อาจจะปริมาณเนื้อหมูมากหน่อยขายราคาแพงหน่อย
แต่ว่าบางคนเขาบอกว่าอยากขายน้อยแบ่งขาย
ราคาก็เท่านี้ละกันคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง
ส่งมาบอกกันได้นี่คุณผู้ชมบอกมานะว่า
ผมไม่ค่อยเห็นละไม้ละห้าบาทส่วนใหญ่เจอไม้ละสิบบาท
แล้วถ้าเกิดเจออย่างในโพสต์นี้ต้องกินสองร้อยไม้ถึงจะอิ่ม
คือคือเอาเป็นว่าให้มันคุ้มค่าหน่อยคุ้มกับราคาแล้วกันนะครับ
ผมได้ข้อมูลจากแม่ค้าร้านหนึ่งผมว่าหมูปิ้งขายดี
คือแม่ค้าร้านหนึ่งบอกว่าขายได้วันนะคุณสี่ร้อยไม้
ไม้ละห้าบาทเท่ากับวันละ สองพัน บาทเออนะฮะ
แต่ก็อยู่ที่ทำเลด้วยนะครับ ใช่ค่ะ